เพราะความรักมาพร้อมกับความเสียสละ จึงทำให้ทุกคนในครอบครัวพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขารัก
ชื่อนางปากามาศปานาคแต่ก่อนแม่ก็ช่วยกันขายกาแฟกับพ่อ
หลังมาแม่ป่วยเป็นโรคเบาหวานเมื่อสี่ปีที่แล้วเป็นแผลที่นิ้วเท้า
หมอบอกว่าให้ตัดนิ้วเท้าไม่ตัดมันก็จะลามขึ้นไปเรื่อย
แล้วก็เป็นความดันโรคหอบโรคไตและจะมีบางครั้งที่จะน้ำท่วมปอดอยู่เรื่อยๆ
ทุกวันนี้ก็แฟนต้องหาเงินคนเดียวค่ะ
ขายกาแฟโบราณตามหมู่บ้านแล้วก็ไปจอดหน้าโรงงานต่อ

ก็พยายามครับแต่มันไม่ได้ครับ
บางทีก็วูบครับเวลาหน้ามันมืดมันก็แบบไม่ไหว
มันก็ต้อง ล้มฟุบกับรถพ่วงอย่างนี้
ถ้าเราหยุดวันไหนเราจะไม่มีเงินที่จะมาซื้ออะไรให้ครอบครัวกิน
ทุกวันนี้กุ๊กไก่พยายามทำทุกอย่างไม่ว่า